คุณผู้ชมมาดูที่มหาสารคามเป็นเรื่องของพระนอกรีด
รูปหนึ่งนะคะที่ฝ่ายปกครองเนี่ยนำกำลังบุกไปจับกุมค่ะ
ตอนที่ไปเนี่ยกำลังมั่วสุมเสพยากับวัยรุ่นที่กุฏิของตนเองอยู่เลยนะคะ
แล้วพอ ฝ่ายปกครองไปถึงเนี่ยเจ้าตัวก็ยังปฏิเสธนะคะ
บอกว่าแค่เสพอย่างเดียวไม่ได้ขายเนี่ยแล้วเดี๋ยววันนี้จะเลิกแล้ว
บอกแบบนี้ด้วยคุณผู้ชมคะแหมแต่ว่าอยู่ในผ้าเหลืองแบบนี้เนี่ย
นี่เป็นตอนที่ฝ่ายปกครองบุกเข้าไปจับกลุ่มค่ะที่เห็นอยู่นั่นคือ
พระเคนอินทิเสนค่ะอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งอยู่ที่ตำบลบัวมาศที่บรบือมหาสารคาม
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนนะคะบอกมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วมั่วสุมกันกับกลุ่มวัยรุ่นกุฏิเนี้ยนะคะมีวัยรุ่นเข้าเข้าออกออก
เข้าเข้าออกออกเป็นประจำเลยให้หน่วยงานเข้าไปดูหน่อย
ก็เนี่ยค่ะพอไปเปิดก็เจอจริงพระเคนปฏิเสธบอกไม่มี
ยาบ้าเนี่ยไม่มีไม่ได้ขายเสพอย่างเดียว เออฟังแล้วก็งงเหมือนกันนะ
ไม่ได้เสพไม่ได้ขายเสพอย่างเดียวเดี๋ยววันนี้จะเลิกเสพแล้ว
นะคะแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อนะคะก็ไปค้นในกุฏิ
สิ่งที่เจอก็คืออุปกรณ์เสพยาบ้าซ่อนอยู่ข้างที่นอน
แต่ยาเสพติดเนี่ยไม่เจอนะคะไปดูตอนที่ตำรวจเขาเข้าไปตรวจค้นกุฏิกันหน่อยค่ะ
เลิกเลยครับ ครับ เลิกแล้ว เลิกเลิกสิเลิกมื้อนี้เลยสิ เศร้าเลยครับ
ตลอดมานี่คือสูบมาตลอดติ ขายน้ำบ่อาจารย์ บ่ครับ บ่ผมบ่เล่น บ่ขาย
บ่ขายสูบอย่างเดียว เสพอย่างเดียวบ่ได้ขาย ผมบ่ขาย
แต่ว่าสิเลิกมื้อนี้ติ ครับผมเช่าครับ เอามาสูบยาสองอันหนึ่ง บ่แม่นดอกเจ้าเด้อบ่ตัวก็ปลูกไงบ่ได้ เนี่ยกระปุกนะบอกให้ปลูกมาให้อี กระปุกนั้นมา

มนต์มาตรวจปัสสาวะนะคะก็ปรากฏว่าเป็นสีม่วงนั่นแหละนะคะ ครับ
เคนก็รับสารภาพบอกว่าซื้อยาบ้ามาจากวัยรุ่นในหมู่บ้าน
แล้วมารวมกลุ่มกันเสพ ตำรวจก็นิมนต์ ไปให้เจ้าอาวาสสึกค่ะ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องคุมตัวไปดำเนินคดีที่โรงพัก
พระเคนเนี่ยนะคะพอไปดูประวัติเนี่ยก็พบว่ามีการย้ายวัดบ่อยเลยค่ะ
อยู่ที่ไหนอยู่ได้ไม่เกินสองปีก็ย้ายหนีนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยจำวัดอยู่ที่พัทธลุงแล้วก็จังหวัดเลย
แล้วก็มาที่มหาสารคามนี่แหละมาอยู่ได้ไม่นาน
ก็ชาวบ้านก็ร้องเรียนบอกมีพฤติกรรมมั่วสุมเสพยา